โยมเป็นแม่โยมจะทิ้งเด็กได้ไงอะ
ทำไมอะทิ้งได้หมด อ่า

นี่แหละ กูไม่เอาไปมีอะไร มีอะไร ฮะ น่าสงสาร มึงมีอะไรกับกู ฮะมึงบอกดิมึงมีอะไรกับกู กูไม่เอาไป อ้าว

น้องพูดอย่างเงี้ย แจ้งมาเถอะกูไม่กลัวหรอก กูไม่กลัวตำรวจตำรวจ ตำรวจนะ มาเดี๋ยวกูจะได้ด่าด้วย ตำรวจทำไมอะ แล้วมึงไม่ให้กูออกอะไอ้แม่ ไอ้หน้า

ทำไมอะ เอ้า ทำไม
มทำอย่างเงี้ย
ลงไปทำไมอะ

มุ้ไม่กลัวหรอกหรอก

อ้าว เอ๊ะ หนูอยากกลับบ้าน หนูไม่มีค่ารถกลับบ้านกลับร้อยเอ็ดค่ะ ประมาณสามร้อย ถึงบ้านเลย อืม
โยกย้ายก็คืออาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้
เดี๋ยวลูกไปด้วย เขาไม่เห็นอย่างหรอก ไม่ไม่ต้องมาอุ้ม เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เนี่ยมา ทำ หนูตีมาหลายครั้งแล้วบอกให้ หนูตีมาหลายครั้งแล้วตีทุกวัน เนี่ย อย่า ตีลูกอย่าตีลูกอย่าตีลูกบ่อย่าตีอย่าตี อย่าตีลูกหลาน ลูกอย่า
เงียบ ขอโทษให้หน่อยเร็ว

อย่าร้อง ครับ

ร้องเหรอ

ไปซื้อขวดนมมาให้
วัดนี้ไม่ได้ไปวัดอื่น
เยอะแยะวัดอะ ไม่พอหรอก
ไม่มีทางที่หรอ
บ

ไม่มีทางที่หรอ

ไม่มีทางที่หรอ
ไม่มีทางที่หรอ

กำลังไปตากผ้า
เขาก็เดินเข้ามา แล้วขอ
เอาน้ำร้อนเพื่อจะชงนม สมแล้วผม

แล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็

กับแฟนแฟนเขาทุบตีเขาเขาทน

เพื่อกลับบ้าน แล้วผมก็จะให้
แต่ว่าไปมาก็คือดูดูแล้ว

รออย่างเงี้ยรอใส่ที่เขา

ก็จะให้แต่สักพักหนึ่งเขาเริ่มเริ่มหลุดมาหลุดมาเรื่อยๆอารมณ์เขาเริ่มเปลี่ยน
อารมณ์เปลี่ยนแล้วคำพูดเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วคราวนี้เขาไปนั่งตรงบันไดกับลูกเขา

อยากกลับบ้านไม่มีตังค์กลับว่าพระก็ไม่ช่วยอะไรใครก็ไม่ช่วย
ครับแล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็เดินออกมาแล้วก็ทิ้งลูกลงไว้ตรงบันได
บอกมึงอยู่เนี่ยแหละกูจะกลับบ้านกูก็ไม่มีตังค์กูอยู่วัดนี่แหละบอกลูก
คือทิ้งลูกไว้ตรงบันไดข้างหลังแล้วเสร็จ เขายังไงต่ ใช่ครับลูกก็คลาน
เขาก็เดินรีบเดินมาจะออกประตูแต่หลวงพี่ท่านนี้เขาปิดประตูไว้ให้
เมื่อวานนี่ห้าโมงเย็นโดยประมาณ ว่าตัวอาตมาเองว่าจะเดินไปซื้อน้ำที่ร้านค้า ทีนี้ก็เห็นน้องๆสามเณรนี่กำลังคุยกับผู้หญิงคนนี้ ซึ่งรูปร่างอ้วนแล้วก็อุ้มลูกเขาก็ได้เดินไปในร้านค้าเหมือนกันเขาไปซื้อน้ำ ซื้อน้ำ ครับ ครับ ครับ อืม
ซื้อน้ำเสร็จเราก็ถามเขาว่าเขาจะไปไหนเขามายังไง คือเราก็เห็นแปลกแล้วว่าเออมันต้องมีเหตุการณ์แปลกๆแน่ๆคือเราเราเป็นพี่เณรแล้วก็น้องเณรมันยังแก้ปัญหาไม่ได้เราก็เลยไปไปไปถามเขาดู ทีนี้เขาก็เล่าออกมาว่า เขาเองนี่จะกลับต่างจังหวัดที่ร้อยเอ็ด ไม่มีตังค่ารถกลับ เขาก็พูดต่อครับ อืม อืม ไปอีกว่า ตัวเขาเองนี่เป็นคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่

น้องเนนอีกรูปหนึ่งเขาก็สละปัจจัยมาสามร้อยบาทเพื่อจะให้เป็นค่ารถกลับ อ่าร้อยเอ็ด ทีนี้แม่ครัวมาเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วก็ถามว่าใครยังไงยังไง ก็ว่าเอาอย่างนี้ให้ไปที่โรงพัก ให้ให้ตำรวจเขาช่วยจะดีกว่ามัน จะเป็นการการแก้ปัญหาที่ดีกว่า อ่าไปบางอืม อ่า ก็คือไปบางกอกใหญ่นี่แหละ กอกใหญ่อ่าเชิญเชิญไปที่โรงพักให้ตำรวจไปส่งมันจะ

ตีลูกด้วยโอ้ก็รู้สึกตกใจไปใหญ่ว่าเอ๊ะ แต่จริงๆเราก็รู้แหละว่าเป็นมิจฉาชีพแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะตีลูกเขาหนักขนาดนี้ว่าเขาจะอาละวาดหนักขนาดนี้ ก็รู้สึกสลดใจอยู่กับเหตุการณ์แบบนี้ อืมอืมในคลิปเนี่ยดูดูดูผู้หญิงคนนี้ดูค่อนข้างคลุ้มคลั่ง ทำร้ายลูก แต่ตอนที่เราเจอเนี่ยเป็นยังไง คุ้มข้าง อ่า ปกติเป็นคนปกติเลยแล้วก็เป็นคนค่อนข้างรักลูกด้วย
โดยคุยกับส่วนหญิงบ่อย

เป็นสิ่งมีบันชาติ

ไหนไหน
เนี่ยค่ะดูเด็กด้วยค่ะดูเด็กตาดำๆนะคะเนี่ย
แม่ทำได้เลยค่ะเนี่ยทิ้งลูกเลยค่ะช่วยดูหน่อยนะ
คะนี่นะคะนี่นี่นี่หน้าแม่เห็นไหมเนี่ยคะเนี่ย
เนี่ยเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวออกรายการเลยนะคะเนี่ยเนี่ย
รายการสดค่ะรายการสดค่ะ ค่ะ ถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย เนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายอยู่เนี้ยถ่ายดิเนี้ยถ่ายอยู่เนี้ย
เนี้ย